ดูรายเดอร์สายใจดีกันบ้าง

มีคนเขาจ้างให้มาเตอร์ไพรส์วันเกิดผู้หญิงคนหนึ่ง

โดยให้พูดข้อความตามคนจ้างเขาจ้างมา

แต่ฟังก่อนว่ารายเดอร์เขาพูดตามบท

อีช้าง คุณผู้ชมฟังคลิปคลิปนี้กันหน่อยฮะ
เก็บมาทำไมก่อนลกโลก เนี่ย ค่ะค่ะ
ผมก็หายใจ ขอบคุณครับ ขนาดนี้เลยเหรอคะ

ขอบคุณครับ คือคือใครมาจากไหนคะ
พี่หนูเอ็นดูพี่มากเลยคือถ้า
แอคชั่นพี่รุนแรงกว่านี้คนที่
เป็นเจ้าของวันเกิดคงมีสะดุ้งเหมือนกันนะ

เหมียวเนี่ยเอามาโพสต์ไว้นะฮะเป็นคลิปสั้นนะฮะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าจะดีใจหรือเสียใจวะนี่
สุดยอดของการเซอร์ไพรส์ตามหาเจ้าของเค้กค่ะ
แล้วก็แฮชแท็กสุขสรรค์วันเกิดนะฮะ
จากในคลิปจะเห็นพี่รายเดอร์มาส่งของใช่ไหม
มีคนสั่งเค้กให้รายเดอร์มาส่งพร้อมกับบทที่ให้อ่านตามบท
แต่มันมีคำว่าอีช้างด้วยนะคุณ
ประเด็นคือเกิดมาทำไมก่อน
รกโลกแย่งอากาศคนอื่นเขาหายใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เอาไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าพี่รายเดอร์ทำตามบทแบบนี้
คนรับก็ต้องรับนะฮะรับแบบตกออกตกใจนิดนึง
ส่วนเพื่อนก็ได้แต่ส่งเสียงหัวเราะกันใหญ่เลยนะฮะ
งานนี้เจ้าของวันเกิดได้แต่อุ๊ยเราเผลอรับคำอวยพรไปแล้วนี่นะ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเข้าไปขอคลิปนี้นะ
ขอคลิปเพื่อนำมาเสนอข่าวทางไทยรัฐของเราเนี่ยนะฮะ
คุณเหมียวมะเหมียวเจ้าของติ๊กต๊อกบอกว่าได้เลยค่ะ
ยินดีค่ะเพื่อความบันเทิงและความสุขของทุกคนนะคะ
ก็ทุกคนก็บันเทิงจริง อย่าดราม่านะคะ
แล้วบางคนเข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าดีนะพี่รายเดอร์ไม่ใส่อารมณ์ลงไปด้วยนะฮะ

รายเดอร์ยังใจดีมีเมตตาต่อตัวอีช้างนี้เจ้าค่ะ

มีคนถามว่าตกลงเจอหรือยัง
รู้หรือยังว่าใครส่งของมาเซอร์ไพรส์
คุณเหมียวมะเหมียวบอกว่ายังเลยค่ะ

ของนี้ก็เป็นเค้กเค้กปกติเลย

คอมเมนต์เหมือนกับเขาบอกว่า

ไม่พ้นไอ้เสียงดังด้านหลังที่หัวเราะกันนั่นแหละ

เพราะว่าท้ายคลิปลักษณะจะเป็นเหมือนเพื่อนกันเองเนี่ย

แต่คุณไม่ต้องอวยพรในฉันแบบนี้นะ ขอเลย ครับ